แล้วอะนะคุณผู้ชมเนาะหลายคนไปกันที่นี่ไปกราบไหว้ขอโชคจากต้นตะเคียน
ที่นี่คือเชียงใหม่ แล้วมาเป็นต้นคู่แบบนี้คุ้นไหม

บางคนบอกไม่คุ้นอะเพราะอะไร เราก็ไม่ได้เล่าถึงเรื่องนี้ที่นี่ อะเพราะ
นานอยู่พอสมควรงั้นไปทำความรู้จักที่นี่กันใหม่อีกสักครั้ง
ตำหนักวรยานตะบนสารพีอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
กลับมา comeback comeback คึกคัก
เพราะว่าตอนนี้มีคนดวงดีมาแก้บนฮะ อุ้ย

เราไม่ได้อัปเดตที่นี่นานเนอะ

คุณดูตำหนักเขาคุณชิสาคุณสุพัสรา
ตอนนี้มีสีสันขึ้นเยอะเลยนะ
เขาว่าที่นี่คือตะเคียนสองแม่ลูก
แม่สร้อยทองคำและแม่สร้อยทองนิน
ทองคำก็ทองนินไง
เป็นตะเคียนเขาบอกเป็นตะเคียนของทางเอกชนเขานะ

เป็นตะเคียนเอกชนเจ้าสำนักจอมขมังเวศ
อาจารย์สิริพฤษสุขสวัสดิ์
เคยให้รางวัลกับชาวบ้านมาแล้วว่า
สั้นว่าสั้น อ้าวว่ายังไงกันล่ะเจ้าที่นี่เชียงใหม่ใช่ไหมสาวรายหนึ่งบอกว่าเคยมาขอพรกับ โอ้ยังไงล่ะ

ที่ไปขายที่ดินแล้วประสบความสำเร็จขายได้จะอี้จะอั้นโอ้
ขายทีไม่ต้องอี้ไม่ต้องอั้นแล้ว
มาครั้งนี้ถูกรางวัลด้วยไงก็เลยนำชุดไทย
ถึงสร้อยแหวนมาถวายเจ้าแม่ ทำการล้วงไข่สิครับรออะไรไข่อยู่ไหน จากนั้น อยู่ในห้องใหญ่มาก คุณใช้คำว่าล้วงไหได้ไหม
มันไม่เชิงหายอะดิคุณสุภาษารา
ล้วงลูกปิงปองหรืออะไรก็ได้ อืมเอาเอาปองก็
ปองก็ได้แต่แต่จินตนาการว่าเป็นไข่
ล้วงเบานะเดี๋ยวไข่ทะลอก

ว่ากันไปนะแล้วแต่มันจะถูกหรือเปล่า

เรื่องของการขายที่ดินขายได้เราก็ยินดี

ขายไม่ได้ก็อดทนรอกันต่อไป